การมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านกลายเป็นจุดขายที่สำคัญในตลาดอสังหาริมทรัพย์ขนาดนี้นะครับ
โดยหลายปีที่ผ่านมาในระหว่างการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อ
ก็มีโครงการอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากผุดขึ้นเพื่อรอการคมนาคมขนส่งที่สะดวกสบาย
โครงการใกล้เสร็จ ราคาที่ดินและก็บ้านจัดสรรก็แพงขึ้นเป็นเงาตามตัว
แล้วก็มีแนวโน้มจะขยายตัวต่อเนื่องอีกด้วย
เราจะไปติดตามตลาดอสังหาริมทรัพย์ตามเส้นทางรถไฟสายสีม่วง
กับคุณเคมิกาพรมพันธ์ใจครับ
การจราจรที่ติดขัดมากในชั่วโมงเร่งด่วน
ทำให้ประชาชนบางซื่อบางใหญ่
รอเวลาที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงจะเปิดให้บริการ
เพื่อย่นระยะเวลาในการเดินทางเข้าเมืองให้ได้ง่าย สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายๆครอบครัวก็ได้ย้ายที่อยู่อาศัยมารอรถไฟฟ้า
ส่งผลให้โครงการอสังหาริมทรัพย์จำนวนมาก
ผุดขึ้นตามแนวเส้นทาง
ตลอดระยะทาง ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรตามแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ
มีอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นใหม่เฉลี่ยร้อยละสิบต่อปีค่ะ
ซึ่งที่เกิดใหม่นะคะก็เป็นในรูปแบบของที่อยู่อาศัยค่ะ
อาณาเขตของหมู่บ้านจัดสรรที่อยู่อาศัยในโซนบางใหญ่

อดคล้องกับตัวเลขจากศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่า
สังหาริมทรัพย์ไทย Agency for Real Estate Affairs
ที่พบว่าในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

บางใหญ่เป็นโซนที่มีจำนวนที่อยู่อาศัยเปิดใหม่มากที่สุด
ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ยูนิต
ในขณะที่โซนอื่นโดยเฉพาะในช่วงสถานีเตาปูน
เป็นโซนที่มีราคาที่ดินต่อตารางวาสูงที่สุดถึง สองแสนห้าหมื่น บาท
นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มองว่า
การขยายตัวของตัวเมืองจะค่อยไปตามแนวรถไฟฟ้า
ขณะที่ปริมาณความหนาแน่นของการใช้บริการแต่ละสถานี
จะกระจุกตัวที่สถานีใหญ่และจุดเชื่อมต่อ
จริงมันแหล่งงานต่างมันก็ควรจะขยับออกไป
แต่ที่เราเห็นออกไปอันแรกก็คือศูนย์ราชการนะครับที่ใหญ่ที่มีมา
แต่ว่าศูนย์ราชการออกไปแต่ระบบสาธารณูปโภค
เรื่องของการที่จะให้เดินทางไปก็ยังไม่พร้อม

ก็เป็นเรื่องของ การประสานงานระหว่างหน่วยงานของรัฐ

ห้างค้าปลีกตลอดเส้นทางก็ได้มีการผุดขึ้นรองรับการเติบโต
และการจับจ่ายของคนเมืองเป็นจำนวนมาก
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มที่จะถึงจุดอิ่มตัว
ได้มีการปรับตัวโดยปรับปรุงร้านค้าให้ดูโมเดิร์นเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าก็ยังคงความเป็นตลาดนัดไว้
เพื่อจับกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นคนในพื้นที่
แล้วก็จะเพิ่มเวลาเปิดทำการในเร็วนี้
พร้อมกับใช้จุดแข็งด้านทำเล
ที่มีส่วนที่เป็นท่ารถโดยสารอีกด้วยค่ะ
มีการปรับภาพลักษณ์ของศูนย์ปรับโซนนิ่งต่างๆของเราตลอดเวลา
แล้วก็มีการหาร้านค้าใหม่ๆที่เหมาะสมเนี่ยเข้ามาลงเพิ่มเติมเสมอ
ซึ่งเขาก็สนใจ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องปรับอยู่ตลอดเวลาในตลาดของเรา
จากเดิมที่เป็นตลาดกลางคืนอย่างเดียวนะครับ
บางส่วนตอนนี้เราก็ต้องปรับมาเป็นตลาดทั้งวันนะครับ
เราก็จะต้องมีพื้นที่ที่เป็นโซนที่เป็นติดแอร์
เพื่อรองรับในช่วงที่อากาศร้อนเพราะตอนนี้บ้านเราร้อนเหลือเกิน โซนรถไฟฟ้าสายสีม่วงถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาสูง แต่การ
พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคต้องควบคู่ไปกับผังเมืองที่เอื้ออำนวย เพื่อดึงให้เกิดการลงทุนในพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณสถานีรถไฟฟ้าเพื่อให้เกิดการเติบโตของเมือง
อย่างมีแบบแผนในอนาคตค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน